รวมถึงอีกกลุ่มหนึ่งวันนี้ก็ไปให้ปากคำด้วยเช่นกัน
แล้วก็มีการวนมาหามีผู้หญิงตะโกนถามบอก

นั่นก็คือกลุ่มวัยรุ่นที่ตกปลากันอยู่นะคะ
ก็มีทั้งหมดสี่คนนะคะไปให้ปากคำกับตำรวจเมื่อคืนนี้
ตอนประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะที่สพเมืองนนทบุรี
นายอนุชานายปัญญานายอินทนนนายอาทิตย์
ก็คือกลุ่มวัยรุ่นที่นั่งตกปลาแล้วก็เห็นเหตุการณ์
เรือสปีดโบ๊ทขับวนในแม่น้ำเจ้าพระยาหลายรอบ

คือตำรวจสอบปากคำทั้งสี่คนอย่างละเอียด

ทั้งสี่คนให้การตรงกันค่ะบอกว่าคืนนั้นเนี่ยนั่งตกปลา

แล้วก็เห็นสปีดโบ๊ทลำนั้นวนอยู่กลางแม่น้ำ

หลังจากนั้นวนกลับมาหาทั้งสี่คน
มีเสียงผู้หญิงบนเรือตะโกนถามมาบอกว่าเห็นคนตกน้ำหรือเปล่า

เรือก็วนกลับออกไปช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดารานักแสดงแตงโม

นายอนุชานะคะหนึ่งในสี่เนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าว
ฟังหลังจากสอบปากคำเสร็จบอกว่า
ก็ให้ปากคำไปตามที่เห็นในคืนนั้นแหละ
ซึ่งเป็นเวลาประมาณสี่ทุ่ม

แต่ไม่รู้ว่าเขาตกตอนไหน
ตอนที่วนมาถามเนี่ยผู้หญิงเป็นคนถาม

แล้ววันนี้นะคะเขาสี่คนก็มาให้ปากคำ
ตามความจริงที่เขากับเพื่อนเห็นในวันนั้นค่ะ
ขณะที่ทีมข่าวค่ะวันนี้มีอีกคลิปหนึ่งนะคะ

เป็นคลิปที่ท่าน้ำวัดเขมาพิรตารามมีหกคลิปด้วยกัน
ก็จะไล่เรียงไปเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะคะ
ในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเรือลำหนึ่ง

ซึ่งก็คาดกันว่าจะเป็นเรือของ
ลำที่คุณตังโมโดยสารมาหรือเปล่านะคะ

จะเห็นไฟด้านบนเรือหนึ่งดวงแล้วก็ตรงข้างล่างเรืออีกสองดวง
ลำนี้เนี่ยขับผ่านหน้าวัดมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามล่องไปเรื่อยๆค่ะ
ขณะที่กล้องอีกมุมนึงเนี่ยจะเห็นมุมด้านหลังของเรือลำเดียวกัน
แต่อันนี้จะเป็นภาพขาวดำมุมนี้จับภาพได้ตอนเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที
ดูจากสองมุมนี้เรือลำนี้ใช้เวลาประมาณสองนาที
ช่วงเวลาที่ขับผ่านท่าน้ำวัดเขมาพิรตาราม
ก็คือเป็นเรือลำเดียวกันก็ใช้เวลาประมาณสองนาที
ส่วนอีกคลิปหนึ่งนะคะคลิปที่สามอันนี้ระบุช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบสองนาที
จะเห็นเรือนะคะมีไฟใต้น้ำสีฟ้าครั้งนี้เนี่ยขับค่อนข้างเร็ว
คาดว่าจะเป็นเจตสกีหรือเปล่านะคะขับผ่านท่าน้ำวัดเขมาภิรตารามไป
มุ่งหน้าไปทางท่าเรือพิบูลสงคราม
อันนี้คือคลิปที่สามนะคะช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบสองนาที
วงจรปิดจับภาพได้คลิปที่สี่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้านาที
ดูที่ฝั่งตรงข้ามนะคุณผู้ชมอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมคะ
อันนี้ฝั่งตรงข้ามของท่าน้ำวัดมีเรือลักษณะคล้ายลำตอนทุ่มห้าสิบเจ็ด
ลำแรกที่เราได้เห็นในคลิปแรกคล้ายๆลำนั้นล่องกลับมุ่งหน้ามาอย่างช้า

อ่า เนี่ยกลับมาแบบช้าๆคือถ้าใช่เรือลำเดียวกัน อ่า
จะเป็นเรือของคุณแตงโมใช่หรือไม่นะคะ
เวลามันแย้งตอนที่บอกก็คือว่าคุณแตงโมนั้นตกเรือ
ตอน ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาที
อีกสองคลิปนี้จับภาพก็คือเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
จะเห็นมีไฟกระพริบกระพริบกลางน้ำตรงใต้กิ่งไม้พอดี
คล้ายเหมือนกับว่า เหมือนกับหาอะไรอยู่อะนะคะหาอะไรอยู่
และคลิปสุดท้ายเวลาต่อกันแค่หนึ่งนาทีก็คือ ตอนศูนย์นาฬิกา
จะเห็นสปีดโบ๊ทหนึ่งลำแล้วก็มีเจ็ตสกีขับสวนขึ้น
ตอนนี้จะบีบแตรตลอดเวลาคุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมคะ

คือเขาก็สันนิษฐานกันว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบ
น่าจะมาค้นหาแล้วมาค้นหาคุณแตงโม
แต่ทั้งหมดนี้นะคะอันนี้เป็นคลิปภาพที่เราได้มาจาก
กล้องวงจรปิดที่ท่าน้ำวัดเขมาภิรตาราม หก คลิปด้วยกัน
ยังไม่ยืนยันว่าเรือที่กล้องจับภาพได้ตั้งแต่คลิปแรกเนี่ย

เจสสกีที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดเป็นของใคร
อันนี้เดี๋ยวก็คงจะเป็นหลักฐานที่ให้เจ้าหน้าที่ไปประกอบ
แล้วก็ตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ